คุณผู้ชมคะมาถึงคดีลาลาเบลกันหน่อยค่ะ

คือวันนี้เนี่ยสิ่งที่รอความคืบหน้าก็คือเรื่องของการนำตัวน้ำอุ่นไปฝากขังนั่นเอง
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะประมาณสิบโมง
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนบุคโลเนี่ยนะมีการนำตัวน้ำอุ่นมาพิมพ์ลายนิ้วมือ

แล้วนักข่าวนี่ไปถามนะพยายามที่จะถามน้ำอุ่น
สีหน้าสีตาน้ำอุ่นเนี่ยเคร่งเครียด
นักข่าวพยายามถามเกี่ยวกับความกังวลเรื่องคดี
แต่เขาก็ยกมือเหมือนปฏิเสธจะตอบคำถามเนี่ยนะคะ
ช่วงประมาณสิบโมงนายรัชเดชวงธบุตรหรือว่าน้ำอุ่น
พริตตี้บอยอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลเนี่ยนะคะ
ถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวออกจากห้องขังสนบุคโล
เพื่อไปพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติที่ห้องประชุมชั้นสอง
น้ำอุ่นเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
ใส่เสื้อยืดคอกลมแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นตาดำนะคะ
สีหน้าสีตาเท่าที่นักข่าวเรารายงานมาบอกดูสิคะ
แววตาเนี่ยมีความเครียด

ใช่ค่ะคือข้ามวันข้ามคืน
ทีมข่าวพยายามสอบถามในน้ำอุ่น
ว่ากังวลไหมเกี่ยวกับเรื่องคดี
แต่ตอนที่ถามเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
คือเขายกมือปฏิเสธเหมือนไม่ตอบคำถามนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็เข้าห้องประชุมรวมใจที่ชั้นสาม
อยากให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่นักข่าวถามน้ำอุ่นนี้ค่ะ
ไม่ตอบอะไรนะคะยกมือเหมือนกับแบบ

แล้วเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสอบปากคำน้ำอุ่น
อย่างที่บอกไงว่าสอบปากคำมาราทอนจริง
ใช้เวลานานกว่าสิบห้าชั่วโมงนะคะ
แล้วเมื่อวานช่วงเย็นก็มีการพาไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
แต่ความจริงมันจะมีจุดที่สองอีกจุดหนึ่งก็คือที่คอนโด
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยกเลิกไปก่อน
แล้วก็ไม่ได้ให้เหตุผลว่าทำไมไม่ไปคอนโด
แต่ว่านักข่าวก็บอกว่าตอนที่มาชี้จุดที่บ้านบางบัวทอง

ก็เลยต้องนำตัวน้ำอุ่นมาสอบปากคำต่อ

ที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องขังของสนบุคโล
ช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ

เอาเข้ากล่องไปให้น้ำอุ่นสองกล่องแล้วก็มีน้ำดื่ม
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานมาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
น้ำอุ่นก็ทานข้าวได้ปกตินะคะจนประมาณสิบโมง
พ่อแล้วก็แม่ของน้ำอุ่นเนี่ยเดินทางมาพบกับตำรวจ
เพื่อดำเนินการเรื่องเอกสารต่างด้วย
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาในน้ำอุ่น
อย่างที่เรารายงานข่าวไปคือสามข้อหา
หนึ่งคือหน่วงเหนียวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สองคือพาไปเพื่อกระทำอนาจารย์

แล้วก็จะนำตัวนายน้ำอุ่นไปขออำนาจสารอาญาธนบุรี
ฝากขังครั้งแรกในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าคดีของนายน้ำอุ่นเนี่ยถือว่าเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจนะคะ
ตอนนี้มันมีหนึ่งเรื่องที่หลายคนสนใจ
แล้วก็พูดถึงกันกับเรื่องของการสื่อสารกับวิญญาณของลาลาเบล
มีคู่แฝดคนหนึ่งคือคุณแจ็คจักรพันธ์กับคุณจิลจักรพงศ์

มารทองเครื่องรางของค้างอะไรก็ว่ากันไป
เขาบอกว่าเขาไปโพสต์เรื่องราวการเสียชีวิตของลาลาเบล
โดยออกตัวมาก่อนว่างดดราม่างดด่าทุกกรณี
เพราะรู้ว่าต้องมีคนไม่เชื่อกับสิ่งที่เขาต้องการจะพูด
เขาเล่าบอกว่าวิญญาณของลาลาเบลมาสื่อสารกับตัวเขา

แล้วบอกว่าเขายังอยู่ในรถคันที่น้ำอุ่นพาไปที่คอนโด

ญาติพี่น้องของลาลาเบลต้องไปทำพิธีเชิญวิญญาณที่คอนโดที่ห้องพัก
หรือแม้แต่โซฟาอันนั้นทั้งหมดทั้งมวล
น่าจะเป็นการทำพิธีที่มันผิดทาง
เพราะจิตสุดท้ายของลาลาเบลนั้นถูกผูกไว้กับรถคันที่เกิดเหตุ
ก็คือคันนี้ นั่งฟุบแบบนี้โดยที่ไม่รู้สึกตัวแล้ว
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกันกับคุณจักรพงศ์การสมพศหรือว่าคุณจิล
บอกว่าค่ำของเมื่อวานยี่สิบสี่กันยายน

นั่งสมาธิอยู่บูชาเครื่องรางของขังตามปกติเป็นกิจวัตรที่ทำกันอยู่
แล้วก็บอกว่ามีจังหวะหนึ่งลาลาเบลมาสื่อสารแล้วบอกว่า
เธอเคยติดตามและเป็นสมาชิกของเพจของแจ็คกับจิลด้วย
คือตรงนี้เหรอเลยทำให้มันทำให้สื่อกันได้
ประมาณนั้นแล้วจะมาขอความช่วยเหลือจากแจ็คกับจิล
แล้วบอกว่าตัวเธอเนี่ยยังอยู่ในรถคันนั้นคือวิญญาณเธอนะ
คือรถคันที่น้ำอุ่นเนี่ยพามาที่คอนโดแล้วขอให้ช่วยนำเธอออกจากรถด้วย
นะฮะเอาไปฟังเสียงของคุณจิลนะครับ
สื่อสารกับเขาว่า มีอะไรจะให้ช่วย
มาเป็นหน้าเขาเลยในจิตนะฮะกำลังนั่งสมาธิ
มาเป็นหน้าเขาเลยเขาบอกว่าเขาอยู่ในรถ
ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเวลาสิ่งพวกนี้จะสื่อสารกับ กับใครก็แล้วแต่
จะสื่อสารเป็นได้แค่คำคำหนูในรถ
ผมจะบอกหลายรายการแล้วเป็น keyword ไว้
หนูอยู่ในรถ เอาไปหน่อย ทิ้งคำคำคำแล้วก็หายไป
ตายที่บ้านตายรถหรือตายที่คอนโดเราไม่รู้
แต่ว่าน้องบอกว่าน้องอยู่ในรถ
เดาได้เลยว่าน้องต้องเสียชีวิตในรถ
จะให้ช่วยอะไร ก็คือสื่อกลับไปในทางจิต
จะให้ช่วยอะไรบอกคนที่บ้าน
หรือคนที่สามารถเอาเขาออกจากรถหน่อยได้ไหม
คุณจิลบอกว่ามาเป็นคำ หนูอยู่ในรถแบบนี้นะคะ
ทีนี้หลังจากสื่อสารกับลาลาเบลจนเข้าใจแล้ว
คุณจิลก็เลยโพสต์ข้อความลงในโซเชียลมีเดียค่ะ

ผมไม่ได้จะเกาะกระแสน้องดังหรืออะไรยังไงเลย
แต่ความตั้งใจคืออยากให้ครอบครัวของลาลาเบลเนี่ย
ลองทำพิธีเชิญวิญญาณที่รถอีกครั้งหนึ่ง
แม้ว่าผลการชนะสูตรจากแพทย์
จะระบุเวลาการเสียชีวิตไม่ว่าจะระบุเวลาใดก็ตามเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าในมุมของศาสตร์ลี้ลับ
ที่เขาอ้างว่าสัมผัสวิญญาณสื่อสารได้เนี่ยนะคุณจิลบอกว่า
จิตของน้องยังอยู่ในรถอันนี้คือที่คุณจิลบอกนะคะ
แล้วคุณจิลเขาก็แนะนำไงว่าวิธีการช่วยเหลือคือให้ไปเอาเสื้อผ้า
เอาของใช้ของน้องไปวางไว้ที่เบาะรถของน้ำอุ่น
แล้วก็ทำพิธีเรียกวิญญาณให้กลับออกมาจากรถ คุณผู้ชม
อันนี้คือเป็นเรื่องความเชื่อแต่บอกคุณผู้ชมนิดนึงเห็นพูดถึงเรื่องชุด
ชุดแสกสีขาวของลาลาเบลอะค่ะคือตอนนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเขาก็ให้ข้อมูลนะ
ว่าชุดแสกสีขาวที่ใส่ในตอนที่ไปทำงานเอ็นเนี่ยนะ
สามารถให้คำตอบได้ เพราะว่ากรณีที่บอกว่ามีการแจ้งข้อหาอนาจารล่วงละเมิด
จะเอาชุดแสกนั้นนะคะไปตรวจหาลายนิ้วมือต่างๆ ไปตรวจคราบอสุจิ ไปตรวจเส้นขนเส้นผมต่างๆ ว่ามีของใครเนี่ยเกี่ยวข้องบ้าง ครับ
แล้วก็อาจจะสามารถเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องได้
ถ้าเจอนะมันคือกุญแจอีกหนึ่งชิ้นสำคัญในการประติดประต่อเรื่องราวนี้ว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง
จากน้ำอุ่นที่เป็นผู้ต้องหาอยู่ตอนนี้นะครับ